ผู้ชมครับที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับมีมือปืนที่ต้องบอกว่าโหดเหลือเกินนะครับ
ฝ่าสายฝนไปจ่อยิงหนุ่มวัยยี่สิบสี่ปี
ตอนที่ขี่จักรยานยนต์จะไปดูสวนผักเสียชีวิต

นี่กำลังเร่งติดตามหาตัวคนร้ายอยู่นะครับ

หลังได้รับแจ้งเหตุ ว่ามีคนถูกยิงเสียชีวิตที่สวนผักทางเข้าป่าช้า วัดวังลุงเก่า
ในพื้นที่หมู่สามตะบนฮอดอำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงบ่ายสองที่ผ่านมานะครับ
ผู้ที่ถูกยิงเสียชีวิตชื่อนายจีรวัตรปินตะอายุยี่สิบสี่ปีนะครับ
ช่วงนั้นก็มีฝนตกด้วยนะฮะเสื้อผ้าของผู้ตายก็เปียกปอนหมดนะครับ
มีบาดแผลถูกยิงด้วยปืนยังไม่ทราบชนิดเข้าศีรษะนะครับ
แล้วก็มีจักรยานยนต์ของเขาที่ล้มคว่ำอยู่ข้างศพนะฮะ
ตำรวจก็แจ้งให้ครอบครัวทราบ
ครอบครัวทราบคุณแม่เดินทางมาถึงเนี่ย

นี่ฮะ

ต้องให้คนประคองมานะครับ
ตำรวจก็ตรวจสอบนะฮะ

สพฮอดบอกว่าก่อนหน้านี้ผู้ตายเนี่ย

ช่วงบ่ายเพื่อจะมาสวนผักของตัวเอง ระหว่างทางเป็นไปได้
ต้องเจอกับคนรู้จักนะครับถึงจอดจักรยานยนต์พูดคุยกัน
คาดว่าคงตกลงอะไรกันไม่ได้ก็เลยถูกยิงนะฮะ กระสุนนี่
เข้าศีรษะเสียชีวิตคาที่หรือไม่อาจจะถูกลวงมายิงก็ได้
นะครับ พี่สาวของผู้ตายบอกว่าไม่รู้สาเหตุที่น้องชายถูก
ยิงเหมือนกันว่าเพราะอะไร เนื่องจากอยู่ในตัวเมือง ทราบเรื่องก็
รีบเดินทางมาที่จุดเกิดเหตุทันทีที่ผ่านมาน้องเป็น
คนดีเพิ่งเรียนจบนะฮะแล้วก็กลับมาอยู่บ้านกับพ่อกับแม่ที่
อำเภอฮอตมาทำสวนมาเลี้ยงหมูมาอยู่ได้สักหนึ่งปีแล้วยืนยัน
น้องไม่มีคู่กรณีที่ไหนนะครับแต่มีข้อมูลว่าก่อนเกิด
เหตุผู้ตายขี่จักรยานยนต์ออกจากบ้านไปพร้อมกับพ่อแล้วก็
แม่ ไปที่สวนผักหลังเสร็จธุระที่สวน นายจิรวัตรก็ขี่รถออก
ไปก่อนเพื่อจะกลับบ้านแม่ตามออกมาเห็นรถอยู่ข้างทางไม่
ได้เอกใจว่าเป็นรถของลูกชายนะครับ นึกว่าเอ๊ะนึกว่าลูกชาย
อาจจะจอดรถไปหาเห็ดหรือว่าหาหน่อไม้ตอนนั้นเห็นรถจอดอยู่ข้าง
ทางนะครับพอพ่อเนี่ยออกมาเป็นคนสุดท้ายพ่อก็เห็นรถลูก
เนี่ยจอดอยู่ข้างทางเหมือนกันนะครับแล้วก็เจอลูกนอนอยู่นะฮะ
ซึ่งห่างจากศพสักสี่เมตรเนี่ย ห่างกับจักรยานยนต์นะครับอยู่
พงหญ้าข้างทางก็เลยแจ้งผู้ใหญ่บ้านกับฝ่ายปกครองให้มา

ตั้งประเด็นการสังหารโหดเอาไว้ก็คือเรื่องความโกรธแค้น
ส่วนตัวนะครับ เดี๋ยวต้องมีการสอบปากคำพยานแวดล้อมทั้งหมดนะครับ
คนที่รู้จักกับผู้ตายทั้งหมดเพื่อหาสาเหตุจะได้ขยายผลในการจับกลุ่มตัวคนร้าย